วันนี้ขอหยาบหน่อยนะพี่น้อง แม่งไม่รู้มึงจะด่ากันเป็นอะไร
กูแล้วงงยิบหายเลยบ้านเมืองกำลังวุ่นวายกำลังลำบากกัน
เราควรรักกัน เราควรให้กำลังใจกัน
ไม่ว่าคนรวยคนจนนะ เราต้องเห็นใจคนรวย
ต้องเห็นใจคนจนมากกว่า นะ คนจนมันก็ต้องกลับบ้าน
มันไม่มีจะกิน มันอยู่กรุงเทพก็จะตายหา ฮะ
ไหนจะค่าเช่าไหนจะทุกอย่างเงินก็ไม่มีกลับบ้าน
ก็ยังอย่างน้อยก็ยังได้กินข้าวอยู่ครอบหน้าครอบครัว นะ
อย่าไปด่าเขาเลย โอ้มันต้องเห็นใจครับ
แหมบ้านเรานะแหมมันไม่รู้เป็น มันทะเลาะกันชิบหาย
เวลานี้มันไม่ใช่เวลาทะเลาะเวลานี้มันเป็นเวลาของความรัก
ซึ่งกันและกันเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน คนมีมากให้คนน้อย
นะคนรวยให้คนจน ประเทศชาติรัฐบาลก็ต้องดูแลไปถึงคนยาก
คนจนนะด่าด่าด่าด่าด่าแม่งจะด่าทำอะไร
กูแล้วงงชิบหายเลย บ้านเมืองนี้ไอ้ห่ามึงรักกันบ้างไม่ได้
หรือว่าไอ้ห่าชิบหายคนไทยด้วยกันไอ้ชิบหาย แม่งไอ้ห่า
เขากลับบ้าน กูอยู่บ้านนอก กูเกิดบ้านนอก กูก็รักบ้านเกิด
กูฮะทุกคนเขารักบ้านเกิดเขาอย่างน้อยไอ้หากกลับบ้าน แต่
ผมขอฝากพี่น้องที่กลับบ้าน ทุกคนจง จงช่วยกัน อย่าให้มันระบาด
เผยแพร่ไปสู่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เผยแพร่ออกไปสู่ชาวบ้านชาวช่อง
เพื่อนฝูงมิตรสหาย อย่าไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ อย่าไปสังสรรค์ อย่าไป
เยี่ยมบ้านนู้นบ้านนี้ไม่ต้องไปเยี่ยมกักตัวเองช่วยชาตินะ
พี่น้องต้องเข้าใจคนกรุงเทพมันก็กลัวเราไปแพร่ทั้งประเทศไง
คนกรุงเทพมันก็กลัวคนทุกที่มันก็กลัวเราเป็นคนกระจายออก
ไว้แพร่ทั้งหมดทั้งประเทศไง นะดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะ
ตายทั้งเรานะ ถ้าเรามัวทะเลาะกันด่ากันไปด่ากันมานะ
ให้กำลังใจกันครับขอร้องพี่น้องให้กำลังใจกันเถอะ
นะครับช่วยกันนะครับเราจะไม่ต้องตายทั้งเรา นะ
ตอนนี้เอาละช่วยกันอย่าด่าครับโอ้โหผม แม่งโคตรเซ็งเลย
ชิบหาย มึงทำไมแม่งลูกอีช่างด่า ด่าแม่งอย่างเดียวเลย
หาแม่งบ้าชิบหายเลยผมแม่งไงค่ะเห็นใจกันนะครับ
เห็นใจทุกฝ่าย นะทุกฝ่ายเราต้องเห็นใจกัน
เรามาช่วยชาตินะอย่าเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะครับ